ออกจากบ้านไปตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ นี่ก็เป็นภาพที่เขาพยายามตามหากัน ค่ะ
นะฮะตามร่องรอยต่างต่างนะครับชาวบ้านเจ้าหน้าที่ญาติพี่น้องออกตามหา
ไปเจอรถจักรยานยนต์ของในก้านจอดอยู่ริมทางนะฮะ
ตรงนี้ฮะคือตอนนั้นญาติญาตินะก็เริ่มผิดสังเกตแล้วนะ
ว่าเอ๊ะในก้านเนี่ยมาจอดรถทิ้งไว้ตรงเนี้ยคือจอดทิ้งไว้หลายวัน
นะฮะก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเก็บหลักฐานอะไรต่างนานานะครับ
คือถ้าไล่ย้อนไปเนี่ยสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ
จนถึงบ่ายของสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฮะ ที่รถถูกจอดทิ้งเอาไว้นะฮะ
แล้วกุญแจรถก็หายไปซึ่งปกติแล้วเวลาในก้านเขาไปจอดรถที่ไหนเนี่ย
เขาจะเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้ญาติพี่น้องบอกนะครับ
ก็เลยระดมกำลังตามหากันอย่างต่อเนื่องกระทั่งแปดโมงเช้า
เมื่อวานนี้ยี่สิบกุมภาพันธ์ ชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเหมือนกับกลิ่นซากศพ
มาจากหุบเขาในป่าไผ่นะฮะในพื้นที่แถวแถวด้านหลังบ้านหลังหนึ่ง
แถวนั้นมีบ้านหลังหนึ่งนะครับอ่าก็ไปตามเจ้าหน้าที่นะฮะ
แล้วก็แจ้งทางอบตแจ้งทางป่าไม้นะครับให้มาค้นหาในป่านะครับ
ก็ค้นหากันรอบป่าเลยนี่ฮะนายชูชาติโพทองเป็นสมาชิกอบตโป่งน้ำร้อน
ก็มาช่วยด้วยนะครับ ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปในป่าลึก
สักประมาณแปดร้อยเมตรนะฮะเป็นป่าไผ่ที่บ้านเขาหักพัฒนานะครับ
นี่ฮะ ถูกทิ้งเอาไว้ ซ่อนเอาไว้แถวใต้กอต้นไผ่
แล้วมีพวกเศษใบไม้ใบไผ่เนี่ยเอามาปิดอำพลางเอาไว้ แต่กลิ่นเนี่ยโอ้โห ค่ะ
มันโชยออกไปถึงแบบถนนข้างหน้าลึกเข้าไปนี่แปดร้อยเมตร
กลิ่นยังลอยออกมาเลยนะครับสภาพศพของในก้านนะครับ
ตอนที่ไปเจอเนี่ยเห็นหัวเข่าโผล่มาเล็กน้อยก่อน
นะพอขุดพอคุยดูเอาใบไม้ใบไผ่ออกเนี่ย
พบว่าศพนี้เปลือยนะฮะแล้วมีบาดแผลที่ศีรษะลักษณะถูกของแข็งทุบนะครับ
ทำให้ขมับกับหน้าผากเนี่ยยุบลงไปนะครับส่วนสภาพศพก็ขึ้นอืดแล้ว
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วนะครับเพราะว่าคือหายไปตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ เจอเมื่อวานนี้เช้าเช้ายี่สิบกุมภาพันธ์นะ
อ่าก็แสดงว่า สามสี่ วันแล้วนะครับตามที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นว่า
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณ สี่ห้าวันนะฮะ ถ้าดูจากห่างจากศพที่เจอไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ไปเจอเชือกไนลอนเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีสายสะพายสีดำหนึ่งเส้น
นะมีเสื้อผ้าของผู้ตายด้วยลักษณะถูกไฟเผา นี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องลำเลียงศพออกมานะครับ
ต้องช่วยกันตัดต้นไผ่แถวนั้นนะครับจุดทูปบอกกล่าววิญญาณของในก้าน
แล้วก็ลำเลียงศพออกมานะครับช่วยกันหามออกมานะฮะ
ต้องเดินเท้าผ่านป่ายางฝ่าดงไผ่นะครับซึ่งเป็นทางลาดชันด้วยนะครับ
ต้องแบกศพออกมาเพื่อชนะสูตรต่างๆตามขั้นตอนที่ด้านนอกนะฮะ
นายชูชาติที่เป็นสมาชิกอบตโป่งน้ำร้อนนะครับที่มาช่วยตามหาเนี่ย
บอกว่าก่อนในก้านจะหายตัวไปในก้านขี่จักรยานยนต์กลับมาจากการไปจับตัวจักรจันทร์
ที่สวนลำไยแล้วกลับมาถึงบ้านประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
เพื่อนบ้านก็เห็นเห็นขี่จักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา
ก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะจนไปเจอตัวในก้าน
แล้วก็เจอรถจักรยานยนต์ของในก้าน ที่จอดทิ้งเอาไว้นะฮะ นี่นะครับ
ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเออเห็นแบบนี้แล้วนะ
ก็ไปดูนะฮะก็เห็นว่าในก้าเนี่ยขี่จักรยานยนต์นะฮะ
กล้องวงจรปิดนะครับอ่าแล้วก็ไปเจอรถถูกจอดทิ้งเอาไว้
ชาวบ้านก็ช่วยกันค้นหาทั้งในป่าแล้วก็อ่างน้ำรอบพื้นที่
ก็สองสามวันแรกไม่เจอตัวนะครับ จนไปถามคนงานสวนยางพารา
แถวที่เจอจักรยานยนต์ในก้าน นี่ฮะแถวนี้นะฮะ ค่ะ
คนงานสวนยางพาราแถวนั้นบอกว่าช่วงค่ำสิบหกกุมภาพันธ์สักหกโมงเย็นเนี่ย
เขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันมีเสียงด่าทอกันแล้วเขาจำได้ว่า
หนึ่งในเสียงนั้นเป็นเสียงของในก้านที่หายตัวไปนะฮะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันค่ำมืดแล้วคือหกโมงเย็นแถวนั้นก็มืดแล้ว
ค่ำแล้วนะครับก็เลยไม่กล้าออกมาดูนะครับ แต่ถามว่าเอาบ้าน
เสียงเนี่ยมันดังมาจากไหนเขาบอกดังมาจากบ้านริมทางค่ะ
แถวนี้ทุกผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยไปบ้านหลังนั้นนะครับ
ไปบ้านหลังนั้นครับไปเจอหลักฐานสำคัญคือที่หน้าบ้าน
มีรอยคราบเลือดติดอยู่นะฮะ แล้วที่บ้านเนี่ยหลังนี้ฮะ
มีรอยคราบเลือดนะครับแล้วที่นี่มีคนพักอาศัยอยู่สองคนเป็นพี่น้องกัน
นะครับก็คือนายวิชัยกฤษณการอายุหกสิบสี่ปี
กับนายสุรเดชกฤษณการอายุหกสิบปีนะฮะ
สองคนนี้ครับก็เลยถูกคุมตัวมาสอบสวน
ทีแรกสองคนนี้ก็ไม่ให้การอะไรนะฮะไม่ให้การอะไร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปล่อยตัวไปแต่ติดตามสังเกตพฤติกรรมอยู่นะครับ
จนกระทั่งสพโป่งน้ำร้อนเนี่ยไปคุมตัวมาสอบอีกรอบหนึ่งนะฮะ
สอบไปสอบมาเค้นไปเค้นมาสองคนนี้ยอมรับว่า
ทำร้ายในก้านจนเสียชีวิตจริงแล้วเอาจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งเอาไว้
แล้วช่วยกันหามศพในก้านเอาไปทิ้งไว้บนเขานะฮะ
คือขึ้นไปเกือบหนึ่งกิโลนะครับก็อาศัยความชำนาญในการเข้าป่า
ล่าสัตว์ในพื้นที่ก็เลยรู้เส้นทางนะครับ
ซึ่งนายวิชัยเนี่ยนะฮะหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่า
วันเกิดเหตุประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผู้ตายขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
ถือปืนลูกซองมาขู่หาว่าตัวเขากับนายสุรเดชน้องชาย
ไปขโมยหมูป่าที่ในก้านเนี่ยไปดักติดบ่วงเอาไว้ในป่า
เพื่อเอาไปกิน ก็เกิดการโต้เถียงกัน ค่ะ
แล้วเขาอ้างว่าในก้านเนี่ยจะมาทำร้ายเขาก่อน
นายสุรเดชก็เลยแย่งปืนมาได้ส่วนตัวเขาเนี่ยนายวิชัยนะฮะ
คว้าท่อนไม้มาแล้วตีศีรษะในก้านตีไปเต็มแรงสองครั้ง
พอในก้านล้มลงแน่ใจว่าเสียชีวิตแน่แล้ว
นายวิชัยก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปจอดทิ้งริมทางห่างจากบ้านสักสี่ร้อยเมตร
โยนกุญแจรถทิ้ง แล้วย้อนกลับมาใช้เชือกมัดมือมัดเท้าในก้านที่เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ใช้ไม้เนี่ยสอดหามร่างในก้านเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ในป่า
ก็ห่างจากบ้านสักแปดร้อยเมตร คือก่อนจะทิ้งศพเนี่ย
ทั้งคู่บอกว่าได้ช่วยกันถอดเสื้อผ้าของในก้านแล้วใช้ใบไผ่เนี่ย
มากองคลุมร่างของในก้านเอาไว้เพื่ออำพลางศพเสื้อผ้าเอาไปซ่อนนะฮะ
แล้วทีนี้ พอเริ่มว่าเห็นมีคนหาก็กลัวว่ามีจะมีคนรู้นะครับ
ก็เลยย้อนกลับไปไปเผาทำลายเสื้อผ้าอีกทีหนึ่งวันรุ่งขึ้นนะครับ
ส่วนปืนของในก้านเนี่ยเอาไปทิ้งในป่าบนภูเขา
นี่นะฮะพฤติกรรมของคนร้ายนะครับ ญาติของในก้านบอกว่า
ก้านกับพี่น้องที่ก่อเหตุทั้งคู่เนี่ยมีปัญหากันมานานแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องการดักสัตว์ป่านะครับตัวของนายวิชัยกับนายสุรเดช
ชอบไปขโมยสัตว์ที่ในก้านเนี่ยเขาไปวางกับดักเอาไว้ในป่า
พอวางกับดักไว้ได้เนี่ยจะไปขโมยของเขาก็เลยเป็นปัญหาเรื้อรังกันเรื่อยมานะครับ
ตอนที่ในก้านขี่จักรยานยนต์ผ่านไปแล้วเห็นสองพี่น้องนี้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ย
วันเกิดเหตุสิบหกกุมภาพันธ์ค่ำเนี่ยก็คงจะเข้าไปด่าทอ
แล้วมีปากเสียงกันนะฮะคือตอนนั้นก็ถือปืนไปด้วยนะฮะ
แล้วก็ถูกแย่งปืนไปอะไรไปแล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ปกติเขาอยู่ที่นี่เขามีนิสัยยังไงบ้างชอบเที่ยวชอบกินเหล้าอะไรยังไงไหม แล้วเขามีเรื่องกับใครไหมเรารู้ไหม เขาก็ดื่มอยู่ค่ะ อืม มีเรื่องกับใครเหรอก็คือเขาก็มีกับเนี่ยผู้ที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะแต่คือมีก่อนหน้านี้เขาระคะระแคงใจกันบางเรื่อง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประมาณ ไปดักสัตว์แล้วตอนนี้ก็คือพวกนี้มาเอาสัตว์เข้าไป อืมเป็นเรื่องอะไรฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสภ.โป่งน้ำร้อนได้ควบคุมตัวพี่น้องคู่นี้นะคะ
นายวิชัยและนายสมเดชไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะนี่ค่ะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะมีกำลังเจ้าหน้าที่คุ้มกันเพราะว่าชาวบ้านไปมุงดูกันเยอะเลย
ต่างก็ตะโกนด่าทอสาบแช่ง ญาติญาติของผู้เสียชีวิตเขาก็ยังเสียใจเขารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือภาพบรรยากาศการทำแผนนะคะนี่ค่ะ
ช่วงระหว่างการทำแผนค่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่หน้าบ้านของผู้ต้องหาค่ะ
ที่หน้าบ้านก็คือเป็นจุดที่มีปากเสียงทะเลาะกับผู้ตายนะคะ ครับ
นายวิชัยคนพี่อะค่ะเอาไม้ตีหัว จนเขาเสียชีวิต
ส่วนจุดที่นายวิชัยขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปจอดเนี่ยนะคะ
ก็ห่างจากบ้านของผู้ต้องหาประมาณสี่ร้อยเมตรค่ะ
เป็นลักษณะของการกลบเกลื่อนความผิดนะคะ
แล้วก็มาช่วยนายสุรเดช นำร่างผู้ตาย มัดมือมัดเท้า บริเวณข้างบ้านนะคะ
แล้วก็หามร่างขึ้นไปทิ้งบนเขา
พี่น้องคู่นี้บอกว่าโอ้โห ระหว่างที่แบกร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นไปบนเขาเนี่ยนะ
ไม่ง่ายเลยถึงแม้ว่าจะคุ้นเคยชำนาญเส้นทาง
หยุดพักกันหลายรอบเพราะเหนื่อยมากขึ้นเขาไปเป็นกิโล
ช่วงที่ทำแผนทีมข่าวก็ถามนะคะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงก่อเหตุนี้
ถามทั้งพี่ทั้งน้องนี่แหละเขาก็อ้างว่าผู้ตายมาหาเรื่องเขาก่อนอ้างว่าเอาปืนมาขู่เขาก่อน
นี่นะคะจังหวะนี้คือมีญาติของผู้เสียชีวิต
เขาก็โกรธแค้นนะคะโกรธแค้นพี่น้องคู่นี้ที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็อำพลางศพแบบนี้เขาพยายามที่จะเข้าไปประชิดตัวผู้ต้องหา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันตัวเอาไว้นะคะ พี่ชายก็คือตัวนายวิชัย ครับ
น้องชายชื่อว่านายสุรเดชนะคะพี่น้องคู่นี้ที่เป็นผู้ต้องหา
ด้วยความที่คือญาติญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
ดูสีหน้าท่าทางของพี่น้องคู่นี้ที่เป็นผู้ต้องหาเหมือนกับไม่สำนึก
ในสิ่งที่ทำลงไป แล้วก็เหมือนกับย้ำว่าให้นักข่าวถ่ายภาพด้วยนะ
ตอนทำแผนนะหนึ่งในญาติของผู้เสียชีวิตอะ
เกือบจะถอดรองเท้าแบบตบหน้าเลยนะเกือบจะตบหน้านายสุรเดชนะ
นี่นะคะก็ต้องเข้าไปห้ามกันเนี่ยค่ะ
ก็ไม่อยากจะให้เป็นเหตุการณ์ในลักษณะของการทำร้ายร่างกายนะคะ
ทางนายสมฤทธิถวยเจริญวัยห้าสิบสองปีนะครับ
ซึ่งเป็นน้องชายของในก้าน นี่ฮะได้เปิดใจกับเรานะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราที่ไปติดตามคดีนี้นะครับ
บอกว่าก็แอบเอกใจตั้งแต่ช่วงแรกที่พี่ชายหายตัวไปแล้ว

ว่าต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแน่คงไม่ใช่หลงป่า
เพราะว่าพี่ชายเนี่ยชำนาญป่าแถวนี้มากนะฮะ
แล้วพี่ชายเคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากับพี่น้องคู่นี้นี่แหละนะครับ
เพราะว่าไปขโมยหมูป่าที่ติดบ่วงดักสัตว์ของพี่ชาย
ทำให้พี่ชายไม่พอใจนะฮะก็จะบ่นเรื่องนี้ให้ฟังตลอดนะครับ
มั่นใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าสองคนนี้คือคนที่ทำร้ายพี่ชาย
น้องชายของนายก้านบอกว่าสิ่งที่เป็นข้อสงสัยและพิรุษเลยนะฮะ
ของนายวิชัยกับนายสุรเดชเนี่ยสิบแปดกุมภาพันธ์
ตอนที่ตำรวจเขาไล่ไปแล้วไปที่บ้านนะแล้วไปเจอร่องรอยต่างเนี่ยเรียกไปสอบนะฮะ
หลังจากต้องสงสัยพอเจ้าหน้าที่เขายังไม่มีหลักฐาน
เขาก็ปล่อยไปก่อนแต่มีคนเห็นว่าสองคนนี้
พอถูกปล่อยมาเนี่ยได้ย้อนกลับไปบนภูเขาใกล้บ้าน
เหมือนกับไปทำลายหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหาในก้าน
แต่สองคนนี้ไม่เคยช่วยตามหาเลย บอกว่าปวดขานะครับอืม
และแน่นอนก็คือเรื่องที่พี่ชายเล่าให้ฟังว่า
มีปัญหากับคู่นี้เรื่องการไปดักสัตว
ใช่แล้วมีปัญหากันมานานแล้ว
แล้วแอบเอาหมูป่าเข้าไปล่าสุดนะฮะ

หลักฐานที่บ้านนะฮะของผู้ต้องหาเนี่ยมีสายสะพายปืนกับมีมีดของในก้านเนี่ยตกอยู่ที่บ้านของผู้ต้องหา ค่ะเลยมี
พิรุธหลายอย่างเลยเนี่ยค่ะ ครับ หมูติดบ่วงแล้วสองคนเนี้ยไปเอาหมูเขาไปเอาหมูเขาเขาก็เลยไม่
ไม่พอใจ แต่ผมก็คิดตอนแรกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย
ก็คือว่าน่าจะจบแล้วก็แวะเข้าไปบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ
อาจจะไปถามเรื่องหมูเรื่องอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็ทำร้ายเอา

พี่กาดไม่วันขึ้นป่าตอนกลางคืนไม่เคยไม่ขึ้นป่าตอนกลางคืนแน่นอน
ผมเลยมั่นใจว่าผมมั่นใจแล้วว่าพี่ชายผมโดนทำร้ายแล้ว

อยู่ตลอดอยู่ตลอดอยู่
ในบ้านที่เกิดเหตุตลอดเขาปฏิเสธ ช่วยหาด้วยไหมเขาช่วยหาไหม
เข่าเขาเดินไม่ไหว ลูกสาวของนายก้านก็บอกกับเรานะครับ
บอกว่าไม่คิดเลยนะว่าพ่อจะมาเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมแบบนี้นะครับ

ตามหาแล้วไปเจอศพพ่อเนี่ยคือทีแรกเนี่ยมองแทบไม่เห็นร่างพ่อนะ
เพราะว่าถูกจับเปลือยกายคือร่างกายก็จะเป็นสีคล้ายกับพวกใบไม้กับใบไผ่อยู่แล้ว
แล้วผู้ก่อเหตุก็เอาเนี่ยพวกใบไผ่ใบไม้มาปกมาคลุมเอาไว้นะครับ
ทีแรกเห็นแต่หัวเข่าก่อนเห็นหัวเข่าคนก่อนนะลักษณะเป็นศพนั่นแหละนะครับ
ยังไม่เชื่อว่าเจอพ่อ จนเจ้าหน้าที่บอกว่าใช่นี่คือพ่อโอ้โหลูกสาวบอก
ทำใจไม่ได้เลยนะฮะแล้วใบหน้าพ่อนี่แบบคือแทบจำไม่ได้ฮะ
มันขึ้นอืดแล้วก็ถูกทำร้ายถูกทุบเข้าไปนะครับ
ญาติญาติบอกว่าไปเจอถาดของไหว้นะฮะ มีของคาวมีของหวานมีดอกไม้สีม่วง
คล้ายกับเส้นไหว้อะไรสักอย่างที่บ้านของผู้ต้องหาสองพี่น้องด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่บ้านของผู้ต้องหาสองพี่น้องเนี่ยไปเจอถาดลักษณะเส้นไหว้
เชื่อกันว่าต้องเป็นการสะกดวิญญาณ เพราะตอนแรกแรกที่ตามหากันเนี่ย
คือขนาด ช่วยกันตามหาแล้วแล้วก็ช่วยทั้งแบบไปหาหมงหาหมอให้ดูอะไรพวกนี้นะฮะ
เอาวันเดือนปีเกิดของในก้านไปให้ดู คือหายังไงก็หาไม่เจอ
แต่ฝันเหมือนกับเจอในก้านเนี่ยอย่างลูกสาวบอก
ญาติเนี่ยฝันเห็นในก้าเนี่ยอยู่กับย่าที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ก็เลยคิดว่าเออมันต้องเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแน่
แล้วเป็นดอกไม้สีม่วง ใช่กับขนมขนมเป็นขนมอะไรไม่รู้เป็นแฉกๆเออนั่นแหละแต่ว่าเหมือนรอยขยี้แล้วอะเหมือนทำลายหลักฐานนะแต่ก็ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่หมดคนจากนั้นก็ถามว่าทำอะไรเขาบอกว่าไหว้เจ้าที่จุดจีนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่ใช่ดอกไม้ทำไมไม่ตั้งสูงสูง แล้วทำไมจุดธูปดอกเดียว
ทำไมต้องเอาดอกไม้สีม่วงด้วยเขาก็ไม่ตอบเลยเขายังชิวอยู่ แล้วเราเชื่อไหมว่าอาจจะเป็น สะกดวิญญาณอะไร อันนี้ก็ถามว่าเชื่อก็เชื่อแต่แต่ว่า แต่ว่าเขาเป็นคนเหมือนไม่ใช่คนที่นี่เลย
คนยะโสธรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่อันนี้ใช่ก็ของพวกนี้มันก็มี
เขาก็มีอยู่แล้วของเขมรมันก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละ
หมอเขาก็บอกหลายหมอว่าไม่มีพ่อแล้วนะ
พ่ออีกหมอนก็บอกว่านอนคว่ำหน้าอยู่ในในคูน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใต้
ในน้ำใต้น้ำเขาสะกดอยู่ไม่ให้มองไม่เห็น
ถ้าคนในพื้นที่เนี่ยเขาไม่คิดแล้วเพราะเขารู้นิสัยคนที่ตายนะ
แต่เป็นคนในนี้เขาไม่ทำหรอก อืมแกก็อยู่มานาน
ใช่ แล้วแล้วตอนแรกคิดว่าเป็นการพลัดหลงป่าไหม
ใช่ตอนแรกคิดว่าหลงป่าผมก็พาไปตามหา
แต่มันผิดสังเกตตรงที่ว่าคนไม่ได้ไป
ขนาดนั้นอะ อ่า ตอนที่ทุกคนช่วยกันตามหาเนี่ย

ทำไมถึงไม่ไปคะ

อืมทุกคนนี้ไปกันหมด
ใช่ ทิ้งงานไปช่วยกันหมด
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
เป็นจุดที่เขาไปตามหากันแล้วก็เจอศพของในก้านนะครับ
ที่เป็นป่าไผ่นะฮะที่ต้องขึ้นเขาไปนะครับ
ทางอบตโป่งน้ำร้อนนะฮะสมาชิกอบตที่ไปช่วยกันตามหาเนี่ยนะฮะ
บอกว่าก็สืบจากคนงานที่ได้ยินเสียงผู้ตายทะเลาะกับผู้ต้องหานั่นแหละ
ที่บ้านของผู้ต้องหาสองพี่น้องนะครับ
แล้วผู้ต้องหาสองคนนี้ยังรับสารภาพ
ว่าคืนวันเกิดเหตุคือสิบหกกุมภาพันธ์
หลังจากเอาศพเขาไปทิ้งเอาไว้นะฮะ
กุมภาพันธ์เนี่ยยังย้อนมาด้วยนะครับ
คือพยายามเหมือนกับพยายามมาเอาให้ลึกเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีกนะ

ไม่ได้ยินไม่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ได้ยินแต่เสียงแบบเหมือนกับ
กำลังเหมือนกับทะเลาะกัน

กับกับสองคนนี้อ๋อ
เขาก็ไม่รู้ว่ากี่คนแต่ทีนี้ว่าได้ยินเสียงของผู้ตายนี่คือชัดเจน
ทางทีมพวกผมทั้งทั้งผู้ใหญ่บ้านเขาก็มาบอกพิธีเปิดโป่งเปิดป่าอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเขาก็จะมีคนคนเขาอยู่ป่าก่อนเขาก็จะมีใช่ไหมครับไปเปิดป่า
แล้วก็ทางญาติเขานี่ก็มาบนบานขอให้เจอ
จะเจอยังไงก็ขอให้เจอ

ก่อนออกป่าก็คือจุดทูปทุกวันก็มายังไงก็ได้ก็ขอให้เจอไง
ถ้าเป็นผมเป็นในพานเที่ยวป่าหรือว่าเป็นคนธรรมดาไปหาของป่า
อย่างนี้เขาไม่ลงกันครับเขาถือว่าโอ้โหอย่างนี้คือ อันตรายไม่มีใครลงแล้ว
เพราะมัน ชันแบบ แนวดิ่งแนวดิ่ง
นี่ฮะคือชันแนวดิ่งตั้งใจเอาศพเข้าไปซ่อนเลย
คุณระวีการบอกว่าเป็นหุบเขาเนี่ยที่ลาดชันมากลึกราวสองเมตรนะครับ
คือถ้าเดินเท้านี่ต้องชำนาญเส้นทางมากนะครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เป็นหุบที่ลึกลงไปนะฮะ คือจุดที่สุนัขเดินลงไปเนี่ย
คือจุดที่ศพถูกทิ้งลงไปนะครับไปติดกับป่าไผ่ข้างล่างนะฮะ
ญาติญาติบอกว่าเดี๋ยวจะรับศพวันจันทร์นะฮะวันพรุ่งนี้นะครับ
และร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ

พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ